คุณผู้ชมครับชายไทยเมื่อถึงเกณฑ์ก็ต้องเกณฑ์ทหารกันใช่ไหม
แต่ชายไทยที่ร่างกายสมบูรณ์จิตใจเป็นชายปกติบางคนก็ไม่อยากได้ใบแดง
ไม่อยากเป็นทหารก็ไปบนไปเบิร์นอะไรกันไป
คนนี้พี่เบิร์ตเขาเนี่ยเพศสภาพไม่ตรง
จริงก่อนอันนี้เขาคือสาวประเภทสองนะ
เขาไว้ผมยาวถักเปียแต่งตัวสวยนี่แต่เธอเนี่ยมีอุดมการอย่างหนึ่ง
เกิดมาเป็นผู้ชายครั้งหนึ่งในชีวิตขอจับใบดำใบแดงสักทีเถอะ
อยากมีโมเมนต์ลุ้นว่าจะได้ใบดำหรือใบแดงยอมตัดผม
หน้าอกเธอจริงก็มีนิดนึงนะเพราะเธอทานทานยาคุม
ซึ่งคุณหมอออกใบรับรองแพทย์มาแล้วว่าเธอเพศสภาพไม่ตรงกับชาติกำเนิดเธอ
จริงเธอเป็นสาวประเภทสองแต่เธอยอมถอดเสื้อแบบนี้เหมือนผู้ชาย
แต่งตัวเป็นผู้ชายตัดผมสั้นเลยขอไปจับใบดำใบแดงหน่อยเถอะ
ครั้งหนึ่ง เออนะชื่อว่าน้องนาเดียครับ
ชื่อจริงคือนายพินชะนิดาชุ่มพลัยอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
จริงเธอเป็นสาวประเภทสองแล้วนะครับแต่เธอลงทุนแปลงโฉม
สลัดลุคตัดผมสั้นยอมถอดเสื้อให้เขาตรวจวัดหน้าองค์หน้าอกกันไป
ไปเกณฑ์ทหารจับใบดำใบแดงครับที่ที่ว่าการอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
เรื่องนี้โอ้โหคนเห็นก็คือฮาสิคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วส่วนใหญ่อยากรู้ว่าทำไมต้องลงทุนขนาดนี้
ก็ในเมื่อเป็นสาวประเภทสองแล้วก็ในเมื่อมีใบรับรองแพทย์อยู่แล้วว่า
แค่เอาใบนี้ไปยื่นก็จบแล้วไม่ต้องจับ
แต่งตัวสวยไปให้คนตะลึงทั้งอำเภอ
ก็ได้ แต่เธอบอกว่ามันมีความฝันวัยเด็กของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ของเธอว่าอยากมีโมเมนต์ไปล้วงหายอยู่ข้างหน้าแล้วก็จับดู
ซิว่ามันเป็นใบดำหรือใบแดงไม่อยากเป็นทหารแต่ขอโมเมนต์นั้น
ในชีวิตครั้งหนึ่งได้ไหมเออนะฮะอยากลุ้นเท่านั้นเองเธอก็บอกว่า
คิดหนักเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดได้ใบแดงขึ้นมาจะอยู่กรมได้ไหม
จะฝึกกับเขาได้ไหมแต่ผลที่ออกมาเธอได้ใบดำ
ได้ใบดำยอมรับตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียวที่สุดในชีวิตเลย
หลายคนสงสัยว่าอ้าวหลังจากนี้ไปเดียจะกลับไปแต่งผู้ชายไหม
จะเป็นผู้ชายหรือว่าจะเป็นสาวประเภทสองหวานเหมือนเดิมเปล่า
เธอก็แบบว่าขอบคุณแล้วกันที่ชื่นชอบชื่นชมกัน
แต่ว่าต่อจากนี้ไปคงจะกลับไปใช้ชีวิตตามเดิม
ในแบบฉบับที่เธอนั้นได้วางเอาไว้ เราก็ไม่รู้ ค่ะ
ไม่ได้ตอบชัดเจนว่าจะกลับไปแต่งตัวเป็นผู้หญิง

บอกว่าหลังจากนี้เหมือนเธอก้าวข้ามผ่านไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้ว
ตามที่วางเอาไว้คือได้จับใบดำใบแดงแล้ว

ตอนแต่งหญิงเธอก็สวยนะ สวย